ดวงทั้งเล่นของ ครบถ้วนกระบวนยุทธ วิเศษที่สุดแม่นแน่ๆ
บางคนตอนนี้ท่านผู้ชมบางคนโอ้โหหนึ่งปีที่ผ่านมาบางคนมีดวงคล้ายๆคุณเอเลย หมด ค่ะ
อดทำอะไรเป็นป่วยเจ็บอดออดแอดแอดเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง
มีแต่ปัญหาคนรอบข้างสร้างแต่ปัญหา มีใครบ้างไหมฮะที่หลังหกสิงหาคมเหมือนคุณเอ
แล้วมีโอกาสที่ดวงจะดีขึ้น
เอางี้นะ คนที่มีเกณฑ์จะมีปัญหาเหมือนคุณเอเนี่ยหรือเหมือนน้องเอเนี่ยนะ
ก็คือคนที่เกิดลักษณะราศีมังกรหรือเกิดราศีมังกร
ห่วงตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วที่ได้กล่าวก็คือ

และปีนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนสิงหาวันที่หก
มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าตรวจร่างกายครั้งใหญ่
และต้องมีเวลาคุณหมอสั่งเนี่ยอันนี้ดื้อมาก

ไม่ทำครับได้ครับยินดีครับผมจะปฏิบัติตามนั้นครับ
แล้วทำให้จริงนะมิฉะนั้นมีปัญหาแน่นะ
นิติกรรมสัญญาเอกสารจะเซ็นอะไรกับใครจากนี้ระวังอย่างยิ่ง
ข้อที่สามตั้งสติอย่าประมาท

เหรียญเทพราหูทรงครุฑมีไว้ติดตัวประจำตนแค้วคลาดปลอดภัย
แต่ในฐานะที่จะรวยใหญ่เอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า
ได้ต้องเอามา จะให้หรือไม่ให้ ชักเข้าชักออก ไม่ได้
ราศีมังกร ชักเข้าชัก
พี่รักครับมันขาดอะไรไปไหมครับ
พี่รักครับ มันขาดสร้อยครับพี่รักครับ เออสร้อยนั้นหนา

พี่ก็ทากันไว้แล้วเหมือนกันพี่ก็ทากันไว้แล้วเหมือนกันเว้ย
เล่นของใส่กันเลยนะเออเอาไว้

จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าถามว่าตอนนี้

แต่เงินเนี่ยไม่อยู่ไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่

บางทีแล้วเนี่ยนะครับเคยเคยกับตัวเองเนี่ย

แล้วก็เอาไปให้เขาเป็นหนี้แทนเขาอีกต่างหาก

มันจะพอมีอะไรที่แบบจะแก้ตรงนี้ได้ป่ะ?
นี่ห่วงมากเป็นอย่างนี้อาจารย์แนะนำนะ โบราณว่า
เงินทองนั้นหนาหามาได้

ข้อที่สองให้เมียหรือสามีเอาไว้

แต่ทีนี้เนี่ยเมียไม่มีแล้ว

ไม่ต้องหาก็ยังบอกว่าไม่มีคู่

โหของดำ

อย่าไปฟังมากเดี๋ยวต่อไปก็จะพี่ม้าแล้วนะ
นี่

แม่แล้วให้แม่ให้พร

ข้อที่สอง อันนี้สำคัญเลยนะเอ

ต้องไปทำบุญในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา
โบสถ์วิหารเจดีโรงเรียน

ขอสร้างโรงเรียนโบสถ์วิหารนี้

ข้าพเจ้าเป็นผู้ร่วมบุญสร้างจนเสร็จ

ไปตลอดการไม่หมดไม่สิ้น
สาธุ ต้องทำแบบนี้เลย
และใช้ได้กับทุกคนนะที่อยู่ในราศีต่าง

เพราะว่าก็เป็นคนเก็บเงินไม่อยู่

แต่มันก็จะมีให้ได้เงินมากกว่านั้นหลายเท่า

ได้เนาะอะ สุดท้ายฝากข้อคิดได้ครับ
การเป็นเอชยามาตลอดจนถึงวันนี้เนี่ยมันได้ข้อคิดอะไร
จริงแล้วเนี่ยนะครับเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาเป็นชายามิดชัย
แล้วจะไปเป็นที่รู้จักของคนทุกคนได้นะครับ
แต่ที่ห่วงมากเลยตอนนี้ผมอยากจะบอกว่า
ผมยังรู้จุดยืนของตัวเองอยู่

เกิดมาจากวัดเราไม่ลืมวัด
เราเกิดมาจากคุณบิดอนมารดาคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็คุณครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สั่งสมสั่งสอนเรามานะครับ

เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ
อย่าลืมว่ามีพระอยู่ในบ้านเช่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ
สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่
แต่ถ้าเราไม่ทำบุญกับพ่อกับแม่ปล่อยให้ท่านลำบากก็จะลำบาก
ผมยังรักและห่วงพ่อห่วงแม่และรวมทั้งครูบาอาจารย์
ตั้งแต่สมัยปหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ยังระลึกนึกถึงอยู่ครับ
นั่นก็คือความกระตันยูรู้คุณนั่นเองครับ
เห็นเอชยามาตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นเป็นโรงลิเกของวัดสระแก้ว
เห็นตั้งแต่เอยังตัวน้อยเดียว
หลายคนมักจะเปรียบเทียบว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน
ไม่ใช่แค่นั้นให้มองย้อนกลับไปว่าต้นทุนบุญต่างหากที่เรามี
แล้วเราจะสะสมบุญนี้เพื่อเป็นต้นทุนต่อไปอย่างไร
จากเอเราเห็นเลยว่าต้นทุนบุญเขาเนี่ย
เขามีมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลย
คือเขาทำบุญมาตลอดนั่นเอง

คนเราไม่สามารถเลือกที่จะเกิดได้เลยฮะ
เขาเองก็ไม่สามารถเลือกที่จะเกิดได้
แต่เขาวันนี้เขาเลือกที่จะเป็นได้ อืม
บางครั้งการที่แบบเป็นคนต่อหน้าสาธารณชนแล้วเนี่ย
บางครั้งก็มีถูกมีผิดอยู่แล้ว
แต่วันนี้เขาก็พิสูจน์ให้ได้เห็นว่า

คุณมุ่งมันไปแล้วคุณก็ทำมันให้ได้
ความสำเร็จรออยู่ทุกคนฮะ เรื่องของน้องเอเนี่ยมีสองเรื่องนะครับหนึ่งคน
เกิดในราศีมังกร ใครเป็นโหนใครเป็นนักพยากรหรือใครเป็นคนเฝ้าดูชีวิต
นี่คือตัวอย่างของคนเกิดมังกร ชัดเจนทั้งชีวิตเลย
คุณหาตัวเองให้เจอนะครับ แล้วอดทนหลังหกสิงหาดวงชะตาฟ้าเปิด
ข้อที่สองการได้เงินมาง่ายของเอไม่ใช่ง่ายครับ
มันต้องผ่านการบ่มเพาะหลายชาติพบ
แล้วสิ่งที่ให้ไม่ใช่ให้เพราะความหลงนะครับ หลงแบบนี้ไม่
เสียหายเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอาชีพของเอชายามิชัยคือ
อาชีพลิเกคือนาตะดนตรีการแสดงอันเป็นศิลปะคู่ชาติเป็น
ศิลปะวัฒนธรรมการให้เงินเอเท่ากับบูชาคุณครูบาอาจารย์
และศิลปะวัฒนธรรมต้องสืบไป
คุณจะเป็นผู้ช่วยตัดสินครับ วันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะชัยยามิตรชั ย ขอบคุณมากค่ะน้องเอค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาวนะคะ ขอบคุณครับ
กลับมาพบกันใหม่วันพระรหัสบดีเวลาสี่ทุ่มตรง
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
วันนี้เราทั้งหมดลาเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

เป็นข่าวโด่งดังจากที่บอกว่าตอนนี้คุณพ่อ
พินัยกรรมมรดกลิขสิทธิ์เพลงของคุณพึ่ง

คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ มูลค่าเท่าไหร่คะ

ไม่ใช่เศรษฐีดวงไม่มีทางเป็นเศรษฐีเลย

มีแฟนมี คู่ครองมีภรรยา
พ่อกับลูกมีปัญหากันอยู่กี่ปีอะฮะ

ที่พ่อลูกไม่พูดกันเลยอะนะฮะ

เคยสงสัยแล้วไปถามพ่อตรงบ้างไหม?

คำถามที่คุณถามพ่อคุณตอนนั้นคือ

ทำไมพ่อถึงมั่นใจว่าลูกตัวเองโดนของ
ดวงนี้โดนของหรือไม่